อย่างที่เราทราบนะครับในปีนี้เราทุกคนเจอวิกฤตหนักจากโควิดนะครับและทำให้ธุรกิจทุกอุตสาหกรรมเลยเนี่ยประสบปัญหา แต่ในปีหน้าผมเชื่อว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับจากข่าวที่เราจะได้

เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็กำลังจะดีขึ้น
แต่แน่นอนนะครับเราจะชะล่าใจไม่ได้
ผมว่าทุกๆคนทุกๆหน่วยงาน
จะต้องร่วมมือช่วยกันอย่างเต็มที่
จะต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่ใหญ่
นะครับในการที่อุ้มชูองค์กรเล็กๆขึ้นมา

เพราะว่าธุรกิจถ้าจะอยู่อย่างยั่งยืนยาวได้นะครับ
ไม่ใช่องค์กรใหญ่เท่านั้นที่จะเจริญเติบโต
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับมีความเข้มแข็งนะคิดดีมีหวังนะ
แล้วก็จะเข้ามาช่วยกันนะครับ

เพราะว่าประเทศไทยจะอยู่ได้
ก็คงต้องมีทุกองค์กรทั้งเล็กและใหญ่เกิดขึ้นด้วยกันนะครับ